ตำรวจยังคงเร่งล่าตัวคนร้ายที่ไปก่อเหตุ

ล่าสุดก็รู้ตัวว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นกลุ่มใด
ว่าเป็นการตอบโต้เจ้าหน้าที่หลังจากมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาสี่คน
คดีระวังระเบิดรวมทั้งกราดยิงชาวบ้านก่อนหน้านี้

ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสถานีรถไฟจนะ
บันทึกพฤติการของคนร้ายซึ่งสวมเสื้อผ้าสีดำ
และสวมหมวกกันน็อกอำพรางใบหน้ามิดชิด
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำที่ประกอบระเบิดไว้
เข้าไปจอดข้างรถยนต์ตราโล่ของสถานีตำรวจภูทรจนะ
ก่อนที่คนร้ายจะจอดรถทิ้งเอาไว้
แล้วเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของคนร้ายอีกคน
ที่ขี่เข้ามาพร้อมกันและจอดรออยู่บริเวณใกล้เคียง
จากนั้นไม่นานเมื่อตำรวจทั้งสองนายเดินกลับมาที่รถ
คนร้ายได้กดชนวนระเบิดทันที
แรงระเบิดส่งผลให้ร้อยตำรวจเอกยอดชายบุญส่ง
รองสารวัตรปราบปรามตำรวจภูทรจนะ
ที่เดินขึ้นรถในฝั่งขวา
และเด็กชายอามัดยาซีนหมัดสั้น
วัยสี่ปีเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนดาบตำรวจอำนาจชาลิผล

บาดเจ็บรวม สิบห้า คน
ภาพจากกล้องวงจรปิดยังแสดงให้เห็นว่า
คนร้ายวางแผนกันมาเป็นอย่างดี
มีการแต่งกายเป็นหญิงเพื่ออำพรางตัว
แต่จากลักษณะรูปร่างและท่าทางการเดิน

ซึ่งมีการกำหนดเป้าหมายการสังหารไว้อย่างชัดเจน

หลังเกิดเหตุชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
เข้าตรวจสอบและเก็บหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งในวันนี้
พบชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่อง
ที่นำมาประกอบไว้ในรถจักรยานยนต์
น้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม

เป็นการเชื่อมต่อกับระบบจุดชนวนระเบิด

เนื่องจากชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์

ตำบลภูทรห้วยปลิง อำเภอเทพา

ส่วนป้ายทะเบียนกไก่สบรศรีจอจาน

มีการแจ้งหายไว้ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
พลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมน

จากแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
พบจุดประสงค์สำคัญของกลุ่มคนร้าย

ได้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาสี่คน
ที่ร่วมกันก่อเหตุวางระเบิด
ร้านคาราโอเกะในอำเภอเทพา
และกราดยิงชาวบ้านในอำเภอสบาย้อย
ข้อมูลจากหน่วยข่าวด้านความมั่นคง
คาดว่าเป็นฝีมือแนวร่วมกลุ่มของนาย
ไซนูมาเซ สุหลงเสน
ที่มีภรรยาอยู่ในพื้นที่อำเภอจนะ
และพบความเคลื่อนไหวในพื้นที่หลายครั้ง

คาดว่าเป็นฝีมือของลูกน้องนายมรูดิง สามะ
ซึ่งเป็นมือประกอบระเบิดรถยนต์

จังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้วหลายครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน